สูตรที่ เขาเตรียมไว้ที่จะเคาะออกมาเนี่ย ที่คุณบุ๊กบอกเนี่ย
สูตรที่หนึ่ง คือ ห้าบาท สามสิบเจ็ดสตังค์ต่อหน่วย
สูตรที่สอง ห้าบาทเจ็ดสิบสตังค์ต่อหน่วย
สูตรที่สาม หกบาทสาม สามสตังค์ต่อหน่วย
คณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงานหรือกกพเนี่ย
เขาจะนัดกันวันที่หนึ่งธันวานี้ว่าจะเอาสูตรไหน
แล้วในช่วงนี้ เขาจะเปิดรับฟังความคิดเห็น

เมื่อจะทำอะไรก็ต้องเปิดรับฟังความคิดเห็น
จากประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก่อน
พอกกพประกาศออกมาอย่างนี้ประชาชนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
เขาก็แสดงความคิดเห็นออกมา ว่าเขาคิดยังไง กกพจะฟังเขาไหมล่ะครับ
ถ้าฟัง ก็เริ่มตรงนี้เลย เริ่มจากภาคส่วนชมรมผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารก่อน
คุณสรเทพ โรจน์พจนรัตน์ เขาบอกว่าไม่ว่า จะปรับขึ้นค่าไฟในระดับใดก็ตาม
ผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหาร จะได้รับผลกระทบทั้งหมด
เพราะเมื่อเปิดร้านอาหารก็จะต้องมีตู้แช่อาหารสด
รวมถึงร้านอาหารที่ติดเครื่องปรับอากาศหรือติดแอร์ ก็จะได้รับผลกระทบมาก
เดิมเนี่ย ก่อนที่ค่าไฟจะขึ้นมาเป็นสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์เนี่ย
เดิมอยู่ที่สามบาทกว่า
ต้นทุนค่าไฟฟ้าร้านอาหารจะอยู่ระดับประมาณ
แต่พอเจอค่าไฟสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหน่วย
ส่งผมให้ค่าไฟเพิ่มขึ้น

แล้วถ้าจะมีการปรับค่าไฟฟ้าอีกในต้นปีหกหก
มันจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์
โดยภาพรวม การขึ้นค่าไฟฟ้าครั้งก่อนและครั้งใหม่
จะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นส่วนนี้
ผู้ประกอบการอาจจะขึ้นราคาสินค้าได้
แต่คงขึ้นระดับสูงมากไม่ได้ เพราะว่าการแข่งขันสูงแล้วจะเสียลูกค้า
ทีนี้ ตัวแทนผู้ประกอบการร้านอาหารรายนี้ เขาเสนอทางออกไว้ด้วยนะ
ถ้ารัฐบาลจะฟัง เขาหน่อยก็จะเป็นประโยชน์ในการพิจารณา
ในการดำเนินการที่เพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย สามารถหักภาษี หรือลดหย่อน ภาษีได้
อันนี้เพื่ออะไรเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบธุรกิจ
ข้อสอง การให้สินเชื่อกับผู้ประกอบธุรกิจปัจจุบัน
รัฐมีกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่คาดว่าจะมีเงินประมาณ สี่แสนล้านบาท
ขอให้ผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินได้สะดวกขึ้น

อันนี้คือความเห็น คือข้อเสนอแนะ จากภาคส่วนธุรกิจร้านอาหาร
ซึ่งเป็นภาคส่วนที่ น่าเห็นใจมาก
เขาเนี่ยย่ำแย่กับสถานการณ์โควิดมา สองสาม ปี
พอมาถึงวันนี้โควิดจางลงแทนที่จะลืมตาอ้าปากได้
กลับมาเจอ ราคาพลังงานราคาไฟฟ้าราคาต้นทุน
อะไรต่อมีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด
ในขณะที่การค้าการขายก็ยังไม่ค่อยเข้าที่
เขาก็บอกมันก็ตายลูกเดียว
ถัดมาฟังความเห็นจากภาคอุตสาหกรรม
ในภาพใหญ่ภาพรวมคุณธนิตโสรัตน์

คุณธนิตนี่เป็นรองประธานสภาองค์การนายจ้าง
ผู้ประกอบการค้า อุตสาหกรรมไทย
คุณธนิตบอกว่า ค่าไฟฟ้าถือเป็นต้นทุนหลัก ของภาคอุตสาหกรรม
ค่าไฟฟ้าถือเป็นต้นหลุดหลักภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ
เนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ต้นปีผู้ประกอบการต้องปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ
ให้กับแรงงานค่าน้ำมันวัตถุดิบต่างๆก็ยังทรงตัวสูง นี่เรื่องค่าไฟ
อีกเรื่องหนึ่งที่คุณธนิตเขาแถมมาก็คือ เรื่องราคาน้ำมัน โดยเฉพาะราคาน้ำมันดีเซล
ถ้าไม่มีต่อมาตรการออกไปอีกก็เป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการ
แต่ว่าเรื่องตรึงราคาดีเซลเนี่ย ที่คุณธนิตว่าเนี่ย วันนี้ก็มีข่าวดีมาจากวงประชุมครม.เมื่อวาน
คอรมอประกาศตรึงราคาดีเซลต่ออีกสองเดือน
เดือนก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา ไปจนถึงวันที่ยี่สิบมกรา
ตรึงดีเซลต่อ แปลว่าขายราคาเดิม

เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เอาฟังเสียงคนภูทรหน่อย
คุณหัสดินสุวัฒนพงเชษฐ์
เขาบอกว่าอยากเรียกร้องให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
นำเรื่องนี้กลับไปทบทวนใหม่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าทั้งสามทางเลือกเนี่ยที่ว่าจะขึ้นเท่านั้นเท่านี้เนี่ย
คิดมาจากพื้นฐาน ว่าเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยขณะนี้ ค่าเงินบาทแข็งตัวมาอยู่ที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบสามสตางค์

ดังนั้นเนี่ยค่าไฟควรที่จะลดลงมากว่านี้ได้ด้วยซ้ำไป
ถึงแม้ว่าจะปรับขึ้นค่าไฟเฉพาะผู้ใช้รายใหญ่
แล้วก็ลดค่าไฟให้กับผู้ใช้รายย่อย
แต่ว่าพอโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เขาเพิ่มค่าไฟเพิ่มต้นทุนการผลิตขึ้น
ราคาสินค้าหนีไม่พ้นหรอกครับ ต้องขยับตาม

นี่คือความเห็นจากภาคส่วนธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
คณะกรรมการกิจการกำกับกิจการพลังงานเนี่ย ฟังแล้วต้องนำเป็นองค์ประกอบ
ในการพิจารณาว่า จะขึ้นเท่าไหร่ในสามสูตรที่บอกไปเมื่อสักครู่
สูตรไหนก็ได้ครับ ที่ทำให้ ภาคธุรกิจพออยู่ได้
แล้วภาค ผู้ผลิตไฟคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต พอรับได้
อย่าลืมนะครับว่าคนซื้อกับคนขายไฟเนี่ย คนขายไฟคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ผลิตเองขายเอง กำหนดราคาเองนั่นในอดีต
แต่ตอนหลังเนี่ย ในรัฐธรรมนูญเขากำหนดให้มีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
มีไว้เพื่ออะไรครับ วันหนึ่งวันใดเนี่ยที่ผู้ผลิตไฟซึ่งเป็นรัฐผูกขาด
แล้วบอกว่าต้องขึ้นเพราะว่าต้นทุนสูงขึ้น
กกพจะต้องบอกว่าไหนเธอส่งต้นราคาต้นทุนมาให้ดูซิ
ว่าราคาต้นทุนในการผลิตไฟเนี่ยขึ้นเท่าไหร่ขึ้นจริงไหม
ถ้าขึ้นจริง ขึ้นในราคาเท่าไหร่ถึงจะสอดคล้อง
กกพจะเป็นฝ่ายกำหนด แต่ก่อนเนี่ยเสนอมาเท่าไหร่
ประชาชนไม่มีทางเลือกเดี๋ยวนี้มีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
อยู่ตรงกลาง เขาจะพิจารณา ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องฝากความหวัง
ไว้กับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานว่า ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
ระหว่างสิ่งที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเสนอต้นทุนมาเพื่อขอขึ้นค่า เอฟ ที
กับประชาชนที่ไม่มีทางเลือก
ยังไงก็ต้องซื้อไฟจากการไฟฟ้าอยู่แล้ว

อันนี้ฝากไว้กับกกพเป็นช่วงเวลาสำคัญมาก
แล้วนอกจากกกพแล้วรัฐบาล
อย่าลืมว่านี่คือช่วงเวลาที่ประชาชนทุกข์ยากลำบากมาก
รายได้ไม่พอรายจ่ายหนี้สินยุบยับไปหมด
ทำงานไปก็เครียดกันไปทุกวัน ไม่รู้จะทำยังไง
ฉะนั้นมาตรการอะไรก็ตามแต่ที่จะออกมาเพื่อจะหยุดยั้งไม่ให้มีรายจ่ายเพิ่ม

อย่าซ้ำเติมประชาชนในยามยากครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ